สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงรู้ก่อนร้อนหนาว
สืบสกุลมาสืบสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
อากาศตอนเช้าอาจจะเย็น
คนกรุงเทพก็สามารถสัมผัสอากาศเย็นได้

กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนออกมา
เช้าวันนี้ประกาศเตือนเป็นฉบับที่สี่แล้ว

ก็ได้แก่ในเรื่องของคลื่นกระแสลมตะวันออกนะครับที่พัดปกคลุม
แล้วก็นำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมในบ้านเราอยู่นะครับ
แล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชาและเวียดนาม
ก็เป็นกลุ่มฝนนั่นแหละครับที่อาจจะเคลื่อนเข้ามาในบ้านเรา
ขณะที่ยังมีอีกสองปัจจัยนั่นก็คือเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
พัดปกคลุมประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยอยู่นะครับ
ก็จะพัดนำความชื้นแล้วก็ทำให้เกิดฝนตกได้
รวมถึงเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง
หรืออากาศเย็นจากประเทศจีนบริเวณตอนบนของประเทศ
ก็เป็นผลมาทำให้บ้านเราอากาศแปรปวนจริงในสัปดาห์นี้นะครับ
แยกแยะกันดูแต่ละปัจจัยกันก่อนดีกว่านะครับ

กระแสลมตะวันออกที่พัดปกคลุมในบ้านเรา
ปกคลุมมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ

ก็ส่งผลให้หย่อมความกดอากาศต่ำตัวแอล

จะเป็นกลุ่มฝนที่พัดเข้ามาบ้านเราอีก
ส่วนนี้นะครับทำให้ฝนอาจจะตกเกิดขึ้น
ในบริเวณภาคตะวันออกเชียงเหนือภาคกลาง

พัดปกคลุมทางภาคใต้นะครับอ่าวไทย
ก็ทำให้ความชื้นพัดขึ้นมา
ทำให้ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนนะครับ
แล้วก็ภาคใต้ตอนกลางอาจจะเกิดฝนได้

มวลอากาศเย็นจากประเทศจีน

แผลลงมาปกคลุมในบ้านเราประเทศไทยตอนบน

ทางตอนกลางของประเทศจีนนะครับในระยะนี้
และเขากำลังจะเคลื่อนกลับเข้ามาในบ้านเราอีก
ในวันพรุ่งนี้นะครับดูจากแถบสีฟ้านี้นะครับ
เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงของบริเวณความกดอากาศสูง

เป็นปัจจัยธรรมชาติของบ้านเราอยู่นะครับ
ดังนั้นเมื่อเขาเคลื่อนกลับมา
เขาก็จะทำให้สภาพอากาศร้อนชื่นของบ้านเรานะครับ

พอดันขึ้นไปก็ก่อตัวเป็นเมฆ

แล้วก็เกิดเป็นฝนตกหนักในระยะแรกนี้นะครับ

แผ่ลงมาปกคลุมในบ้านเราอีกระลอกนี้
ก็จะมีอิทธิพลต่อภาคอีสานตอนบนก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีอิทธิพลต่อภาคกลางภาคตะวันออก

และฝนตกหนักได้ในระยะนี้

ก็จะทำให้อุณหภูมิเกือบทุกภาคเลยนะครับ
ลดลงไปประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสได้

วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับจะมีฝนตก
ในพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออก
ส่วน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนกรุงเทพมหานคร
จะได้รับอิทธิพลของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นด้วยนะครับ
อุณหภูมิก็จะลดลงต่อเนื่องหลังจากนั้น

อากาศจะเย็นขึ้นแล้วนะครับ

มาดูลักษณะของการเกิดฝนกันบ้างนะครับ

เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นนี่แหละครับ

แล้วก็ภาพกราฟิกที่เอาขึ้นให้คุณผู้ชมดูหน้าจอนี้นะครับ
ลักษณะของฝนในวันนี้จะพบว่าช่วงสาย
เริ่มมีกลุ่มฝนเคลื่อนเข้ามาจากบริเวณประเทศกัมพูชา
ปกคลุมในพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ซึ่งก็จะตกกระจายตัวในบริเวณดังกล่าวไปจนถึงช่วงเย็น

พบว่ากลุ่มฝนจะตกเพิ่มมากขึ้น
ในบริเวณภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก

ซึ่งจากการคำนวณปริมาณฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้
จะพบว่าพื้นที่สีเขียวมีปริมาณฝนสะสมมากนั้น
ส่วนใหญ่นะครับจะไปเน้นตกกันอยู่บริเวณภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
รวมถึงมีการสะสมของฝนเล็กน้อยในบริเวณภาคอีสานตอนล่างด้วยนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมในบริเวณที่ผมได้แจ้งเตือนไปนี้
ก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝน
ที่มีลักษณะเป็นฝนฟ้าขนองและฝนตกหนักนะครับ

พบว่าพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็น

บริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสแล้วนะครับ

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ขณะในในพื้นที่ราบปกตินะครับ
เช้าวันนี้จะสังเกตเห็นว่าบริเวณตอนบนของภาคเหนือ
จะเริ่มมีสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินฟ้าๆลงมาแตะๆก็คือมีอากาศหนาวแล้วนะครับ
ตอนบนก็จะอุณหภูมิในพื้นที่ราบปกติประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ

อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ก็เห็นเป็นสีเหลืองในภาคอีสาน
อีสานตอนบนอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมนครนะครับ
แต่ว่าตอนกลางวันก็ค่อนข้างจะร้อนกันซะหน่อยนะครับ
เพราะว่าอุณหภูมิตีขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าองศาเซลเซียส
ส่วนในพุธวันพุธอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับ
ช่วงเช้าอาจจะยังคงอากาศเย็น
แต่ว่าสายบ่ายหลังจากวันพุธก็อาจจะมีฝนตกเกิดขึ้นนะครับ
ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนดังนั้นอยากให้คุณผู้ชมนั้น
ติดตามเรื่องของสภาพอากาศให้เป็นชีวิตประจำวัน
ตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องรวมถึงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ส่วนวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วลาคุณผู้ชมเลยครับสวัสดีครับ
ด้วยรถร้ายที่วิจัยดูนะครับ